คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่เรื่องงานบุญกันบ้างดีกว่านะคะ
พาคุณผู้ชมไปนู่นเลยจังหวัดยะโสธรค่ะ
มีบุญมาฝากกันอีกแล้วคราวนี้
พาไปงานสถาปนาก่อตั้งจังหวัดยะโสธรครบ ห้าสิบ ปี
กับนักร้องลูกทุ่งสาวลำไยหายทองคำค่ะ

นี่คือการไล่รำของลูกทุ่งสาวนี่นี่เตรียมตัวอยู่นะคะ
น้องลำไยหายทองคำมีโอกาสมาร่วมรำบวงสวง
แล้วก็ถวายขันหมากเบงกับพี่น้องชาวยะโสธรจ้า
ในงานครบรอบสถาปนาเข้าสู่ปีที่ห้าสิบ

ในฐานะที่ตัวน้องลำไยเนี่ยก็เป็นลูกหลานชาวเยอะโสธรเหมือนกันคุณ
พ่อน้องเนี่ยเป็นคนยะโสธรลูกทุ่งสาวก็เลยสวมเสื้อแขนกระบอกสีขาว
แล้วก็มีสีชมพูผ้าแถบด้วยนุ่งผ้าสิ้นมัดหมี่อีก

บอกเลยว่าน้องลำไยแต่งชุดนี้แล้วสวยงดงามมากจริง
ลำไยบอกว่าการที่ได้มารำในครั้งนี้เป็นครั้งแรกของน้องเลยนะคะ
แล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลยที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานใหญ่แบบนี้
หากมีโอกาสอยากมาร่วมงานบุญแบบนี้อีกสักครั้งค่ะ
น้องใหญ่นะคะในฐานะลูกหลานชาวยโสนะคะคุณพ่อน้องใหญ่กับยุยโสคือกันค่ะอยู่อำเภอเมืองนะคะ
ตาทองนะคะก็ดีใจที่มื้อนี้ได้มาร่วมงานนะคะได้มาร่ำบวงสรวงค่ะก็โอกาสหน้ามีก็อยากจะ
แต่ว่าความอ่อนช้อยเนี่ยชนะเลิศอยู่นะ
แล้วก็ต้องย้ำนะครับคุณผู้ชมว่าการจัดงานเป็นไปตามมาตรการการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด
ผู้ร่วมงานเนี่ยเห็นไหมนางรำสวยทุกคนเลย
ก็ยังต้องสวมหน้ากากอนามัยเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะคะ
โอ้โหเดี๋ยวลำไยกลับมาต้องกระซิบถามแล้วนะคะ

เนี่ยเราก็ใจจดใจจ่ออยู่แต่อย่างเดียวเลย

เออก็ชื่นชมความสวยถึงใส่แมสอยู่แต่ก็ยังสวยนะคะ